ก็อุกอาจเหมือนกันคุณผู้ชมมีคุณยายคนหนึ่งเขานอนพักอยู่ในบ้าน
โชคดีมีญาติเข้าไปเจอพอดี
โอ้โหชายคนนี้เคยไปข่มขืนหมูของชาวบ้านมาก่อน
โอ้โหไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมนะครับ

คนร้ายคนนี้กำลังพยายามใช้กำลังปลุกปั้ม
เพื่อข่มขืนยายของเขาที่บ้านพัก
ในเขตเทศบาลตำบลสวนกล้วยอำเภอกัน

พร้อมเขียนข้อความเตือนภัย
ขออนุญาตลงรูปไม่สุภาพนะคะ

คือคนที่นอนอยู่เป็นยายของเขานะ
แต่จังหวะนั้นคุณอาเขาไปเจอพอดี

แล้วก็พอคนร้ายเจอคุณอาก็เลยวิ่งหนีไป
ตอนนี้อาไปแจ้งความแล้วแต่ว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
ฝากเตือนไว้ถ้าปล่อยให้ลอยนวลอาจจะทำแบบนี้อีกกับคนอื่นก็ได้
อย่าให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวถ้าไม่มีใครเห็น
แน่นอนคุณยายเขาถูกข่มขืนแล้วถ้าฆ่าเนี่ยจะทำอย่างไร

ถ้ามันทำร้ายอาอีกก็ต้องซวยซ้ำซวยซ้อนเป็นสองต่อ
ดีที่มันตกใจแล้ววิ่งหนีไปอันนี้เขาโพสต์เอาไว้นะฮะ
แล้วก็ฝากเตือนเพื่อนพยายามอย่าให้คนแก่อยู่บ้านเพียงลำพัง
และตัวคนร้ายยังจับไม่ได้ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปยังผู้โพสต์
ได้รับคำชี้แจงบอกว่าหลังจากแจ้งความไปแล้วเนี่ย
ก็ไปแจ้งความที่โรงพักกุศลาวยังจับคนร้ายไม่ได้
แต่ว่าทราบว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนงานก่อสร้าง
ซึ่งเป็นชาวพม่าไปต่างด้าวแล้วก็ยังวนเวียนในพื้นที่เกิดเหตุ
ที่สำคัญตำรวจเพิ่งจะจับไปปรับในข้อหาอาณาจารย์
คือปรับไปห้าร้อยบาทไปข่มขืนหมูชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านเห็นก็ไปแจ้งความอะฮะเอาหมูก็ยังไปข่มขืนมันอะนะ

เออนะครับตามจับให้ได้เพราะไม่รู้มันจะวนเวียนจะไปข่มขืนอะไรใครอีกหรือเปล่า